คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็ต้องขีดเส้นใต้ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ดันการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
ดังนั้นเราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กับอาจารย์สุภาพนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

เรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นมาเนี่ยมีความสำคัญ
วันนี้ต้องคุยเรื่องเศรษฐกิจหน่อย
ปีที่ผ่านมาทุกประเทศยับเยินกันหมดเพราะเรื่องโควิด
ตอนนี้โควิดผ่านไป
แต่ละประเทศก็พยายามทำอย่างเดียวกันคือฟื้นเศรษฐกิจ
ประเทศไหนฟื้นได้ประเทศไหนฟื้นไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
การฟื้นเศรษฐกิจทำยังไงให้เงินไหลเข้ามาในประเทศให้มาก
ไม่ว่าจะมาโดยการลงทุนไม่ว่าจากการค้าขายไม่ว่าจากการท่องเที่ยว
ใช้เวลาเพียงยี่สิบเอ็ดวันเท่านั้นนะครับ

กว่าจะตกลงกันได้เป็นปี
นี่ยี่สิบเอ็ดวันผ่านคอรมอ
อีกเรื่องหนึ่งสนเจิ้น
เซินเจิ้นที่จีนเนี่ยเขาก็ใหญ่พอๆกับประเทศไทยทั้งประเทศ
สองเรื่องนี้สำคัญ
ผมจะคุยกับรองนายกรัฐมนตรี คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อยู่ด้วย
อยู่ในสายแล้วตอนนี้สวัสดีครับท่านรองครับ

กับ สหรัฐอาหรับเอมิเรสเนี่ย
มันจะส่งผลต่อเรื่องการค้าการขายแล้วมันจะส่งผลต่อเรื่องปากท้องของเราในอนาคตยังไง
ปกติเนี่ยทุกประเทศในโลกค้าขายกันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น การค้ามันมีสองด้าน ส่งออกกับนำเข้า
ครับ การส่งออกจะช่วยทำให้เราสร้างเงินให้กับประเทศของเรา แล้วก็เอามาพัฒนาประเทศ
แล้วถ้าเป็นการส่งออกพืชผลการเกษตรก็ทำให้ราคาพืชผลการเกษตรดีขึ้นเพราะสามารถระบายไปตลาดต่างประเทศได้
ซึ่งถ้าทำกับประเทศไหนกลุ่มประเทศไหนก็จะช่วยให้เราได้เต้นต่อแต้มต่อในการส่งออกไป
นะครับก็จะทำให้เราส่งออกไปดูไบเขาไม่เก็บภาษีเรา
ก็จะทำให้เราต้นทุนต่ำลงสามารถแข่งขันด้านราคากับประเทศอื่นได้ดีขึ้น
เพราะราคาเราจะถูกกว่าหลายประเทศ
แต่ผมเป้าหมายว่าต่อไปจะต้องกลายเป็นอีกหลายประเทศ
แล้วก็เราจะต้องทำให้ได้ถึงห้าหกสิบประเทศครับในช่วงเวลาอันใกล้นี้
ดูไบเนี่ยเราเรานั่งคิดคิดดูเนี่ยเราเอาอะไรไปขายเขาครับ
ดูไบเนี่ยเราส่งสินค้าหลายประเภท
ทั้งรถยนต์ทั้งเครื่องปรับอากาศทั้งอาหารสินค้าเกษตร
โดยใช้ดูไบเป็นประตูไปสู่ตะวันออกกลาง หก ประเทศเป็นอย่างน้อย
ก็มีทั้งซาวดีอาราเบียมีทั้งบาเรนมีทั้งคูเวท
มีทั้งกาต้า เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ในกลุ่มตะวันออกกลาง เขารวยว่าอย่างนั้น
ทั้งความผลิตภัษีมันได้เป็นศูนย์ไปโดยปริญญาณ

และเกิดขึ้นในยุคที่ผมเป็นรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์
มันมีบางประเทศรัฐของเขาเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ย

หรือบางประเทศเช่นจีนมณฑลเขามณฑลเดียวใหญ่กว่าประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเราควรมุ่งการค้าเชิงลุกและเชิงลึก
เซินเจิ้นนี่เป็นเมืองเมืองหนึ่งของจีน

เพราะเซินเจิ้นเขตเศรษฐกิจใหญ่ลำดับสามของจีน

ไม่น่าเชื่อเพราะฉะนั้นทำกับเซินเจิ้น
หนึ่งหนึ่งเมืองเท่ากับทำกับประเทศหนึ่งประเทศที่
แล้วอนาคตภาษีระหว่างอนาคตการอำนวยความสะดวกการค้าการส่งออกก็จะเพิ่มเติมขึ้น
เราตั้งเป้าว่า ในอนาคตภายในสองปี

กับ หกสิบเจ็ด เนี่ยการค้าระหว่างกันจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์

ล้านบาท แล้วผมเซ็นแล้วครับเมื่อวาน ที่กระทรวงพาณิชย์กับตัวแทนของเมืองเซินเจิ้น
นะครับอันนี้จะได้ประโยชน์มหาศาล
ฉะนั้นมินิ เอฟ ที เอ ก็คือไปเจาะเอาบางมณฑลบางเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งประเทศ
ถูกต้องครับแล้วเราทำมาแล้วหกแห่งครับ
อันนี้ถ้าวันหนึ่งรองนายกไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนโยบายทำมินิ เอฟ ที เอ เนี่ย มันจะมีใครมารื้อไหม
ผมหวังว่าอย่ารื้อเลยครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นการนับหนึ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับประเทศ
กับการส่งออกกับการค้าระหว่างประเทศการสร้างเงินให้ประเทศมหาศาลเนี่ยครับ ครับ
ขอแวะมาเรื่องการเมืองหน่อยโอ้โหวันนี้เห็นทั้งโทรทัศน์ทั้งหนังสือพิมพ์หลายฉบับ
เอารูปมาลงหน้าหนึ่ง ก็คือว่า ทูตเจ้าหน้าที่ทูต ของสถานทูตต่างๆเนี่ย
เขาไปที่พรรคประชาธิปัตย์เขาไปพบกับหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคคลึกครื้นมาก

อันนี้เป็นเรื่องที่สหรัฐอเมริกาทูตอเมริกันได้เข้าพบผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
หนึ่งคนก็เป็นสิบเจ็ดท่าน
ซึ่งได้คุยกันเรื่องสถานการณ์การเมืองการเลือกตั้งในฐานะผมเป็นหัวหน้าพรรค
ทิศทางนโยบายประชาธิปัตย์ผมก็เรียนว่ากรอบยุทธศาสตร์นโยบายถ้าเราเป็นแกนตั้งรัฐบาลเราก็จะสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติให้กับประเทศมีนโยบายย่อยประกาศไปแล้วแปดแล้วเดี๋ยวก็จะประกาศนโยบายสร้างคนต่อไปอีกในอนาคต
ที่ สำคัญคือได้คุยเรื่องการเมืองระหว่างประเทศด้วยว่าจุดยืนประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่ตรงไหนผมก็เรียนว่าหนึ่งทางการเมืองจุดยืนเราเนี่ยเราจะเดิน การเมืองร่วมกับสหประชาชาติ นะครับเหมือนที่เราปฏิบัติมาและเรายังมั่นคงเดินหน้าต่อไปทางเศรษฐกิจการค้าเราจะยึดหลักออืม งค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ส่วนทางด้านสังคมเราจะยึดหลักการพาประเทศไปสู่ความยั่งยืนซึ่ง เป็น Green Economy และ
เป็นเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่สร้างความสมดุลและยั่งยืนให้กับโลกลดโลกร้อนเหล่านี้เป็นต้นอันนี้เป็นแนวของ ประชาธิปัตย์ สำหรับการเมืองเศรษฐกิจสังคมของโลกระหว่างประเทศครับ อืมอืมอืมครับ ครับ
ขอถามเรื่องการเมืองหน่อยตอนนี้ ท่านหัวหน้าพรรคไปอยู่ที่พังงา
ใช่ครับผมอยู่ที่ตะกั่วป่าที่เขาหลักครับตอนนี้กำลัง อบรม แกนนำของพรรคอยู่ครับกับท่านนิพนธ์บุญญามณีผู้การแต้มแล้วก็ ผู้สมัครของเราคุณราเมศ แล้วก็คุณบำรุงปิยนามวานิชครับครับครับ
การรักษาฐานที่มั่นคราวนี้หนักกว่าทุกครั้งไหมครับ
ก็ ใจผมเนี่ยผมคิดว่าผมเจอมาเยอะแล้วครับก่อนมา เป็นหัวหน้าพรรคนี่ผมเป็นผู้แทนมาสิบเอ็ดสมัยแล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็เจออย่างนี้ทุกครั้งใน ภาคใต้ประชาธิปัตย์จะเป็นตัวยืนแล้วก็มีผู้ท้าชิงก็เปลี่ยนหน้ากันมาทุกยุคทุกสมัยครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายพรรคก็ลอ่า ครับครับ ครับ งมาแย่งชิงพื้นที่กัน แย่งชิงเก้าอี้กันแต่ผมยังมั่นใจ ว่า ภาคใต้เนี่ยห้าสิบแปดที่นั่งเนี่ย ครับ อืม
เรามีโอกาสลุ้นทุกเขตครับและประชาธิปัตย์ประกาศผู้สมัครครบแล้ว นะครับ ครับฮะ ช่างช่างใจหรือยังว่าระหว่างสู้กันเองกับพรรคร่วมรัฐบาล กับสู้กับฝั่งตรงกันข้ามที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ย นาทีนี้อันไหนหนักกว่า เออผมว่าเราก็ไม่ไม่ไม่ต่างกันหรอกครับ เพราะว่าอนาคตเราก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้าน นะครับ เราสู้กันในฐา อืม
ที่เราเป็นภาคการเมืองที่ อยู่กับคนปากใต้มาตลอดระยะเวลา
หลายภาคการเมืองมาแล้วก็ไปครับ
แต่ประชาธิปัตย์คือพักหนึ่งที่ยังอยู่
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนปากใต้ตลอดระยะเวลา
ที่ผ่านมาไม่ว่าในยามทุกยามสุขนะครับ

ว่าเราไม่ห่วงกังวลจะเป็นพักร่วม
หรือว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านเราก็ต้องสู้กับทุกพรรคนะครับ ครับ
หัวหน้าพักพยายามที่จะให้อดีตหัวหน้าพักสองสามคน
เข้ามาช่วยในการเลือกตั้ง
ก็ได้เห็นต่อมาว่าอนาคตใหม่เขาก็เอาหัวหน้าเอาคนเก่า
คนที่ก่อตั้งพักมาช่วยก้าวไกล
ว่า กับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้จูนกัน ชัดเจนแล้วยังครับว่าจะมาช่วยอะไรกันยังไง
ผมมั่นใจว่าไม่มีปัญหาแล้วครับท่านชวนก็พูดแล้วว่าก็เป็นหน้าที่ของอดีตหัวหน้าพรรคทุกคนที่ต้องมาช่วยกัน
ทุก ยุคเราก็ทำอย่างนี้นะครับทุกยุคก็เอาอดีตหัวหน้าพรรคมาลงแข่งจากครับ
คุณอภิสิทธิ์ตอนท่านเป็นหัวหน้าท่านก็เอาท่านชวนกับท่านบัญญัติมาลง บัญชีรายชื่ออืม
ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าผมก็ต้องเชิญทั้งสามท่านแหละครับท่านชวนท่านบัญญัติท่านอภิสิทธิ์
ส่วนการตัดสินใจพิจารณาอย่างไรเราก็ต้องให้เกียรติท่านนะครับเพราะท่านต้องเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจแต่สำหรับผมเนี่ยผมเชิญ
ทั้งสามท่านครับ ครับเอาละ โชคดีครับคุณจุรินทร์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ ครับขอบคุณ ครับคุณ สุภาพ และท่านผู้ชมผู้ฟังครับสวัสดี
ครับนี่คือ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ